เราคงพูดถึงฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบหกพรุ่งนี้ทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ

คู่ทีมไทยเจอกับโซโลวาเกียในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเกม

ไปดูบรรยากาศในงานแถลงข่าวซึ่งทั้งรายวัชแล้วก็บรรดานักเตะนะครับ
ไทยที่มีโอกาสลงซ้อมรวมถึงธีรทรบุญมาทันที่เดินทางมาให้สัมภาษณ์ด้วย
บอกว่าเป็นงานหนักในการเจอกับสโลวาเกียครับ
ก็เริ่มดูความพร้อมของทางสโลวาเกียก่อนนะครับ
ยันโคซักมาพร้อมกับทางมิลาสคริเนียกองหลังจากอินเตอร์มิลาน
ทั้งคู่ยอมรับว่าสภาพอากาศมีผลต่อฟอร์มการเล่นในเกมแร
แต่ทุกคนก็ปรับตัวได้แล้วมั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะเหนือทีมไทยได้ด้วยครับ
ส่วนมิรวรรณรายวัชกุญสือของไทยก็ขอบคุณโชคที่เข้าข้างในเกมแรก
แต่เชื่อผู้เล่นไทยจะได้ประสบการณ์จากเกมนี้
แล้วก็จะพยายามเอาชนะให้ได้ด้วยครับเพื่อรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ครับ
ธีรทรก็บอกเหมือนกันครับยอมรับว่าตัวเองทำผลงานได้ไม่ดีในเกมแรก
จากว่ามีปัญหาเรื่องความมั่นใจหลังจากที่ไปญี่ปุ่นแล้ว
ไม่ค่อยรับโอกาสในการลงเล่นแบบต่อเนื่อง
แต่นัดชิงก็จะพยายามเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมา
เพื่อคว้าแชมป์ในบ้านให้ได้ครับ
ส่วนตัวก็ ดีใจที่ทีมชาติไทยผ่าน กับกาบองมาได้อะไรเงี้ยแม้จะเป็นจุดโทษ
เพราะว่ากาบองก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีแล้วก็พละกำลังค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ ทุกคนน่าจะได้ประสบการณ์กับการเล่น กับทีมชาติกาบองในแมตช์ที่แล้ว
ทีมไทยครับเคยเจอกับสโลวาเกียในรอบชิงชนะเลิศนะครับในปี สองพันสี่ ครั้งนั้นเสมอ หนึ่ง
และสุดท้ายสโลวาเกียชนะไทยไป ห้า ต่อ สี่ ในการโดนจุดโทษคว้าแชมป์สมัยแรก
ซึ่งก็เป็นสมัยเดียวที่เขาเคยเดินทางมานะครับ
เน้นย้ำเวลาการแข่งขัน สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีคิกออฟนะครับ
การถ่ายทอดสดจะเริ่มขึ้นนะครับก่อนการคิกออฟครึ่งชั่วโมง สี่โมงเย็นเปิดหน้าจอยาวนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ